คุณผู้ชมคะไอ้เรื่องของรถเวลาเราจะเอาไปเปลี่ยนยางคือเราก็จะต้องรู้แล้วใช่ไหมว่ารถเราเนี่ยถึงเวลาต้องเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางต้องบอกว่าช่างซ่อมหรือว่าช่างเปลี่ยนยางให้ต้องระวังนะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะเป็นเหมือนร้านซ่อมรถ
มีลูกค้าเอาล้อรถเนี่ยมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนให้หน่อยระหว่างเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่มันระเบิดตู้ม
อุ้ย ระเบิดเหรอ?

คุณ คุณเห็นไหม เฮ้ยต่อหน้าเลยอะ

ใช่คือตอนที่เขาเนี่ยตู้มขึ้นมาคุณผู้ชมลองดูอีกที
ดิฉันบอกเลยนะคะดิฉันคาดเดาว่ามันเด้งขึ้นไปติดเพดานแล้วก็เด้งหล่นลงมาอีกทีหนึ่ง
ความแรงของมันเด้งไปสูงสุดจนกระทั่งติดเพดานร้านเลย
นี่แหละค่ะดูอีกกี่ทีก็ยังคงหวาดเสียวนะคะ
คุณผู้ชมคนที่ประสบเหตุคนนี้คุณแบงค์
ชื่อจริงว่าคุณภูรินัทกาวินเล่าให้ทีมข่าวฟังเล่าให้ฟังแสดงว่าเจ้าตัวยังปลอดภัยนะคะ
อะบาดเจ็บก็จริงค่ะบอกแบบนี้ว่าก็มีลูกค้าเนี่ยมาที่ร้านบอกขอเปลี่ยนยางหน่อยพี่ยางมันเก่ามากแล้ว
ยางระเบิดขึ้นมาอย่างแรงตอนนั้นเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้อะไรเลย
รู้สึกเคยคืนตาลายหน้ามืดคล้ายกับว่าตัวเองกำลังจะหลับ
แล้วรู้อีกทีรู้สึกเลยว่าคิดในใจว่าแขนหักแน่
เพราะเจ็บที่แขนมากแรงระเบิดโดนแขนเขาเต็ม

ลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างในจังหวะเดียวกันถามว่าแล้วลูกค้าเป็นไรไหมพี่

เหมือนเอาแขนมือล้วงลงไป
แล้วปรากฏมันดีดใส่แขนเขา
ส่วนลูกค้าเสื้อดำก็ปลอดภัย
ถามว่าอาการคุณแบงค์เป็นยังไงคุณแบงค์บอกสรุปแขนไม่ได้หักนะตอนแรกก็กลัว
แต่ว่าถูกเย็บไปนะคะสองเข็มด้วยกัน
ตอนนี้ยังทำงานไม่ได้ปกตินะต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกหน่อยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเคสของคุณแบงค์ยังโชคดีไม่เป็นอะไรมากนะบาดเจ็บ

ลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะแต่เหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะ อุ้ย
ร้านปะยางพาไปดูก่อนที่อำเภอหนองใหญ่
เจ้าของร้านค่ะคุณนิวัฒน์รุ่งเรืองสัมพันธ์อายุเจ็ดสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่หน้าร้านเกิดอะไร
เขาบอกว่าหน้าผากเนี่ยของเจ้าของร้านมีบาดแผลลึกจนแทบจะเห็นกระโหล
โอ้โห ขออภัยคุณผู้ชมนะแหมมันอาจจะหวาดเสียวหน่อย
เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากอะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าเลยนะคะ
เขาบอกแบบนี้ว่าคือนายวิรัติเนี่ยเป็นเจ้าของรถบรรทุกสิบล้อ
ที่เอารถเนี่ยมาเปลี่ยนยางนะคะผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
คือเขาก็เล่าว่าเอารถมาเปลี่ยนยางก่อนเกิดเหตุขับรถมาเปลี่ยนยาง
ขณะที่ตัวผู้ตายเจ้าของร้านกำลังใส่ยางเส้นเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะคุณ
ผู้ตายใช้ค้อนตีเคาะเคาะเคาะเคาะตีเหล็ก
เพื่อแทงคิ้วล้ออยู่อยู่ยางมันระเบิดตู้มเสียงดังสนั่น
จากนั้นตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่าร่างของผู้ตายเนี่ย
ก็หงายท้องลงไปนอนกับพื้นเลย รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาทำการช่วยเหลือ อือฮึ
อาสาสมัครกู้ภัยค่ะนะคะของศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ฝากเตือนหน่อยว่า
ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยเพราะล้อรถบรรทุกมันจะมีแรงอัดลมมาก
ถ้าไม่ระวังเติมลมเข้าไปเยอะแล้วเอาค้อนไปตีมันอีก
ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันแบบนี้ค่ะ อืมโอ้โฮ อันตรายจริงๆ